อย่างนางสาวกระหนกพันธ์หมวกสวัยหรือว่าฟ้า
ซึ่งเป็นทีมครูปรีชา
เป็นคนสนิทของฝั่งครูปรีชานะครับ
วันนี้ก็มามอบตัวกับตำรวจปอทนะฮะ

หลังจากมีคนไปแจ้งความเอาไว้นะครับ
ฐานนำเข้าข้อมูลอนาจารย์

โดยนางสาวกระหนกพันธ์มามอบตัวกับ
พันธุ์ตำรวจเอกธนดลแก้วอุบลรักษาการ
แทนรองผู้บังคับการกองปราบราม
อาชญากรรมทางเทคโนโลยีหรือว่าปอท.

เนื่องจากไป ไลฟ์เฟซบุ๊ก

ซึ่งเป็นการนำเข้าข้อมูลลามกอนาจารย์
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อหนึ่งมีนาคมที่ผ่านมา
ที่มีคนไปแจ้งเนี่ยคือคลิปนั่นแหละเนี่ยนะฮะ
แล้วเดี๋ยวเขาจะโชว์มือถืออีกเครื่องขึ้นมา

นี่นะฮะ
นางสาวกระหนกวันนางสาวฟ้านะครับ
รับว่าได้ทำการดังกล่าวจริง

ในช่วงเดือนมิถุนายนถึงกรกฎาคมปี สองพันห้าร้อย
ห่วงเวลาที่มีคนแจ้งความและถูกออกหมายจับ

ทำขึ้นเพื่อล้อเลียนคู่กรณีที่เป็นกลุ่มการเมือง

วันนี้มาเข้าพบพนักงานสอบสวนตามหมายจับ

และมาให้การตามความเป็นจริง
เนื่องจากตนถูกกลั่นแกล้ง
ส่วนจะดำเนินคดีกลับกับใครหรือไม่นั้น

แล้วเอามาได้ยังไงแล้วพี่ไม่ได้อนุญาตนะคะ

ต้องต้องทำเหมือนกันนะคะ

ก็บอกแล้วว่ายังอยู่เหมือนเดิมไม่ได้หนี

ก็เลยออกหมายจับได้เลยนะครับไม่ต้องหมายเรียกนะครับ

ใครที่เอาคลิปนี้ไปโพสต์ต่อในยูทูป

แสดงหมายจับอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับ

โดยนางสาวฟ้าก็ยืนยันปฏิเสธ

ปล่อยตัวชั่วคราวนะครับแต่ว่าตอนเย็น
ตำรวจได้พาไปค้นบ้านพักย่าน
ก่อนนะครับเพื่อรวบรวมพยานหลักฐานเพิ่มเติมเกี่ยวกับข้อหาตามความผิดนะฮะเดี๋ยวก็ต้องรอว่าในช่วงเวลาของการสอบสวนค้นหาพยานหลักฐานเพิ่มเติมเนี่ย คืนนี้พนักงานสอบสวนจะให้ประกันตัวไหม ถ้าไม่ให้ประกันตัวก็ต้องควบคุมตัวไว้ที่ห้องควบคุมตัวของสน.อืม ทุ่งสองห้องก่อนเพราะว่าพรุ่งนี้ต้องส่งสาร ฝากขังพรุ่งนี้แล้วก็ไป